อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะคะ
สำหรับมาตรการการคุมโรคโควิดสิบเก้าที่ก่อนหน้านี้
เรามีการจัดโซนสีต่างใช่ไหมคะทั้งหมดห้าสีด้วยกัน
สีแดงเข้มสีแดงสีเหลืองสีส้มสีเขียวต่างสีฟ้าด้วยเนี่ยนะคะ

แล้วก็เมื่อวานนี้อีกหนึ่งเรื่องเรื่องใหญ่ก็คือ
อ่า คือเข้ามาไม่ต้องกักตัววันหนึ่งแล้ว
ก่อนที่จะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างเนี่ยไม่มีแล้ว

เมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันสำหรับสอบคอชุดใหญ่นะคะ
ก็เห็นชอบเรื่องของการปรับระดับพื้นที่ต่าง
เอาแบบนี้สรุปง่ายๆ ยกเลิกสีแดงเข้ม สี แดง สี ส้ม ของกราฟของประเทศไทยนะ ครับก็จะ เห็นว่า ทิศที่ปรับมา เป็น ขวา มือ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปประเทศไทยจะเหลือเพียงสองสีด้วยกันนะคะ
สีด้วยกันก็คือสีเหลืองกับสีฟ้า
สีเหลืองก็คือพื้นที่เฝ้าระวังสูง หกสิบห้า จังหวัด
สีฟ้า สิบสอง จังหวัดก็คือพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป
เท่ากับว่าอะไรคะเท่ากับว่าจากนี้ไปประเทศไทยสามารถท่องเที่ยว
ร้านอาหารสถานที่ลักษณะเดียวกันก็สามารถนั่งดื่มแอลกอฮอล์ได้
จากเดิมห้าทุ่ม ก็เปลี่ยนเป็นไม่เกินเที่ยงคืนนี่ค่ะ ใช่ค่ะ ครับ ไปอีกชั่วโมงหนึ่ง
ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ถึงเที่ยงคืนทั่วประเทศเลยนะคะ ทั่วประเทศเลยก็ถือว่าเป็นมาตรการ ครับ
ที่ผ่อนคลายมากขึ้นกับโควิด สิบเก้า เพราะเมื่อวานนี้
นายกรัฐมนตรีบอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูสถานการณ์

สถานการณ์มันผ่อนคลายคลี่คลายมากขึ้น
แล้วก็เศรษฐกิจก็ต้องเดินหน้าไปได้ด้วยนะคะ
ก็เตรียมที่จะค่อยมีมาตรการ

ใช่ทีนี้มาตรการบอกว่าเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบ

เรื่องของมาตรการสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ให้ใช้หลักเกณฑ์การรับวัคซีนแทน
หลักเกณฑ์การรับวัคซีนก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่
ก็คือกลุ่มแรกกลุ่มที่รับวัคซีนตามเกณฑ์แล้ว
กับกลุ่มที่สองก็คือยังไม่ได้รับวัคซีน

กลุ่มที่รับวัคซีนตามเกณฑ์แล้ว

เพื่อแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนแล้วก็ประกันภัย

ถ้าพบเชื้อก็เข้าสู่กระบวนการการรักษาตามประกันต่อไป
กลุ่มที่สองกลุ่มที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
หรือได้รับแล้วแต่ยังไม่ครบตามเกณฑ์

ถ้าพบเชื้อก็เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไป

เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ประชุมด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าการปรับพื้นที่ควบคุม
เพื่อเป็นการสอดรับกับมาตรการท่องเที่ยว

เรื่องของโควิดสิบเก้าเริ่มดีขึ้นในไทยนะคะ

ดูทั่วโลกด้วยสถานการณ์ต่างมันผ่อนคลายมากขึ้น
และที่สำคัญเพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้
เพราะฉะนั้นแล้วที่ประชุมของสบค.
ก็เลยมีมติเห็นชอบมาตรการ
อันนี้ถือว่าปลดล็อกแล้วนะ ปลดล็อก แล้วฟัง เออ ใช่ฮะ
ยงนายกรัฐมนตรีค่ะ การท่องเที่ยวนะมันก็อาจจะต้องมีการพัฒนาว่าเอ๊ะทำไงเราจะจะเพิ่มการท่องเที่ยวลักษณะที่มันเป็นอะไรล่ะ two country one destination ได้หรือเปล่า ใช่ไหมประเทศเขามีตรงไหนเรามีตรงไหนแล้ว
จะบินตรงมาถ่ายเครื่องบินอะไรกันได้ยังไงตรงไหน
เนอะพื้นที่วันนี้เราก็กำหนดเหลือ
พื้นที่สีส้มอย่างเดียวใช่ไหม
ส้มเขียวเหลืองฟ้า

อืมอะ ก็ เริ่มหนึ่งพฤษภาคม

แล้วก็มาตรการยกเลิกเทสแสนโก แต่เราเองต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ
ใช่แล้ว อย่าเผลอเด็ดขาดมันมีการระบาดอยู่นะ
แปลว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาในบ้านเรามากขึ้นด้วยนะ ใช่ ค่ะใช่แล้วครับ